เรายังอยู่ที่ข่าวการถูกทำร้ายข่าวใหญ่จำได้ไหม
ลูกจ้างในร้านอาหารที่อ้างบอกว่าผมต้องใช้คำนี้
พ่นไปที่ลิ้น เนี่ยครับเนี่ยตามร่างกายเป็นแผลแบบนี้จำได้ใช่ไหมจำได้ไหม ข่าวใหญ่ข่าวนี้นะครับ ครับ เออ
พี่เอกเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับพานางสาวหมิวอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ไปที่กระทรวงสาธารณสุขไปตรวจที่สุขภาพจิต
แล้วก็สุขภาพกายเนี่ยเป็นยังไงนะครับคือเธอถูกตอบโต้จากนายจ้างว่า
เนี่ยใช้ยา ติดยาเสพติดแล้วเป็นซึมเศร้าทำร้ายตัวเองอืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะ
ที่ไปจะเอาเส้นผมนะครับตรวจพิสูจน์หาสารเสพติด
หลังจากมีข้อสงสัยว่านะครับคือใช้ยาหรือเปล่า
ใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยพี่เอกกว่าจะรู้ผลเขาบอกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน
ผู้เสียหายยืนยันว่าเธอถูกทารุณกรรมจริง
พร้อมจะพิสูจน์ทุกเรื่องนะครับแล้วก็ขอตอบโต้คู่กรณี
ที่เป็นนายจ้างด้วยนะว่าเธอไม่เคยใช้ยา
ไม่ได้ป่วยเป็นซึมเศร้าลองฟังเถอะครับ
จริงค่ะไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดไม่เคย
มีผู้ชายคนไหนค่ะ
ไม่เคยใช้ยานอนหลับหรือยากล่อมประสาทค่ะ อันนี้สอบด้วยความเคารพนะคะที่ผ่านมาเคยมีประวัติการเข้าพบจิตแพทย์บ้างไหมคะ ไม่เคยค่ะ อ๋อ อ่

ครับทีมข่าวเนี่ยไปที่หอพักของผู้เสียหาย

รู้จักนะเนี่ยไอ้น้องคนนี้รู้จัก

สำเร็จรูปไปกินด้วย ไม่มีเงินซื้อข้าวอืม

แล้วน้องตอบว่าไงน้องบอกเอาเงินไปใช้หนี้

เชื่อว่าผู้เสียหายถูกทำร้ายจริง

โดนทำร้ายด้วยรู้มาว่าผู้ก่อเหตุ
กำชับนักหนาบอกอย่าบอกใครนะ

โดนอะไรเนี่ยบอกว่าว่าป่วยซึมเศร้าแล้วทำร้ายตัวเองแล้วกันเอาลองฟังชาวบ้านหน่อย
เล่ามาว่าอะไรแบบไม่ถูกใจไม่พอใจเรียกไม่ตอบก็โดนทำร้ายหลายอย่างแต่จะไม่ทนหนูยังโดนเลยเขาพูดอย่างนี้แล้ววันนั้นเขายังโชว์แผลให้ผมดูแผลยังเป็นหนองอยู่เลยเวลาไปหาหมอ ห้างนายจ้างบอกว่า

ให้บอกว่าตัวเขาเองทำร้ายตัวเอง

เป็นพยานคนใหม่ให้ข้อมูลกับไทยรัฐทีวีครับ

การคุยกับนายจ้างเมื่อยี่สิบหกธันวาคม

นายจ้างขอยืมเงินคุณเบ้นสองหมื่น

คุยกันตั้งแต่ยี่สิบหกธันวาคมปีที่แล้ว

เชื่อว่าคนยืมเนี่ยก็คงมีปัญหาการเงินจริงนั่นแหละ

มีเจ้าหนี้แบบเขาอีกหลายคนไม่ได้

ก็วิงวอนให้พาในจ้างเข้าเครื่องจับเท็จไปเลย